ทีนี้เราได้คุยกับนักเที่ยวคนนึงที่เขามาเที่ยวที่นี่บ่อยมาเกือบทุกวันเลย
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่เขารอดมาได้
แต่รอดออกมาใช่ว่าจะอยู่สบาย
เขาบอกเหมือนมีคนตามเขากลับไป
ตามความเชื่อเหมือนกลายเป็นเรื่องความเชื่อ

ใช่จาตรีธีรชัยเจนกิจทวียิ่งนะคะ

เพราะว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยเขามา

เอาน้ำราดใส่ตัวเพื่อช่วยเหลือ
แต่เหตุการณ์ณตอนนั้นมันชุนละมุนมาก

มารู้ทีหลังว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ

หลังจากนั้นรู้สึกเหมือนมีคนตาม

เพื่อตั้งใจทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับค่ะ
เขาบอกว่าจากประสบการณ์เขาที่เที่ยวมาหลายที่เนี่ย

จนหวัดนี้ยังไม่รู้เลยว่าทางหนีไฟอยู่ตรงไหน
เขาบอกเขาไม่รู้จริงว่าทางหนีไฟของร้านอะ

เพราะว่ามีเพื่อนเคยทำงานที่นี่เพื่อนก็ไม่รู้เหมือนกันว่า

คนในกรุงเทพก็ยังไม่รู้เลยทางหนีไฟอยู่ไหน

เราไม่ได้สนใจ เพราะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายอะไรอย่างเงี้ย

วันเกิดเหตุเนี่ยประตูตรงเวที

ก็เลยทำให้คนแบบหนีออกไม่ได้แล้วมีคนเสียชีวิตเยอะ
บอกว่าผมเชื่อนะว่าต่อให้ประตูนั้นไม่ล็อกอะ

ทำไมเพราะไม่มีใครรู้ว่าบันไดหนีไฟ
หรือทางหนีไฟอะอยู่ตรงไหนเออเหมือน
เหมือนคนเข้าไปก็ไม่ได้สังเกต

แบบเออตรงนี้คือทางหนีไฟให้วิ่งมาทางนี้แล้วก็

มีการเคยเตรียมการรับมือกับเหตุการณ์
แบบนี้อาจจะไม่เคยซ้อมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน

เพราะช่วงเวลานั้นทางร้านยังคงจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามปกติ
โอ้โหอันนี้ตัวใครตัวมันเลยนะถ้าพูดออกมาขนาดนี้

แล้วขายแอลกอฮอลถึงตีสี่มันก็ไม่ได้อีก
เออเนี่ยค่ะเป็นหนึ่งเรื่องเล่าจากคนที่บอกเขาเคยมาเที่ยวที่บางเทนบีค่ะ
นั่นแหละเป็นเรื่องที่คนติดตามกันเพราะว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่มีคนเสียชีวิตค่อนข้างจะเยอะ

คนเนี่ยที่ตอนเข้าโรงพยาบาลส่วนใหญ่เริ่มเข้าไปเป็นสีเขียว

ใส่ท่อช่วยหายใจกันเยอะ
มีบางคนกลับลงมาเป็นเหลือง
แต่น้อยแบบถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์แล้วคือสัดส่วนน้อยมากใช่

เพราะแผลไฟไหม้ถ้าเกิดว่าแบบรักษาไม่ดีอะค่ะ
อาการมันจะมันจะยิ่งเบิร์นไปอีกอย่างเงี้ย คือโดยปกตินี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปคือโอกาสในการที่จะรักษา ตัวต่อมันยากมากเลยนะพี่คือปกติ ไม่เนี่ยแขนขาสองข้างนี้ก็คือแบบ ใช่ อืมแล้ว อืม
อะนึกออกไหมคะ อ่าแล้วทีนี้ถ้าโดนหลังโดนหน้าโดนตัวอีกอะไรอย่างเงี้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์
แผลไฟไหม้ค่อนข้างแบบขึ้นหมดเลย

หวังว่าคนที่เหลืออยู่ในโรงพยาบาลนะตอนนี้
จะอาการดีขึ้น ในเร็ววันนะคะ สดกว่าไทย